ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรื่องการรักษาความปลอดภัยถือว่าตอนนี้นะคะหลายฝ่ายค่ะ
ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
ตอนนี้นะคะมีการเตรียมที่จะนำประชาชนกว่า สองพัน คนค่ะ
ซึ่งเป็นระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะส่วนชายวัย หกสิบสาม ปีนะคะ
ชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะที่ได้รับจักรยานคันใหม่จากชมรมจักรยานโบราณจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้นะคะพอได้รับจักรยานซ้อมปั่นทันทีนะคะ
เพื่อให้พร้อมสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ
นายสุริยนต์ศรีศักดิ์วัย หกสิบสาม ปีนำจักรยานคันใหม่ที่ได้รับมอบจากชมรมรถจักรยานโบราณขอนแก่นไปซ้อมปั่น
ก่อนร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อซึ่งจะมีขึ้นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
นายสุริยนต์บอกว่ารักและเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยได้สะสมพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสองพระองค์ไว้ในบ้าน
พร้อมกันนี้นะคะยังนำมาใส่ถุงพลาสติกแล้วห้อยคอเป็นเครื่องเตือนใจให้ทำความดี
ทุกครั้งที่ปั่นจักรยานไปเห็นพระบรมชายาลักษณ์ทั้งสองพระองค์
จะเปล่งเสียงเรียกพ่อและแม่อย่างไม่เขินอายค่ะ นอกจากร่วมปั่น
นอกจากการร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อแล้ว
นายสุริยนต์ยังตั้งใจจะปั่นถวายเป็นพระราชกุศลให้ทั้งสองพระองค์ระยะทางมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรอีกด้วยค่ะ
ด้านนายประพัฒน์นะคะมาลาการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนำประชาชนในพื้นที่กว่า หนึ่งพัน คน
ซ้อมใหญ่ปั่นเพื่อพ่อระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
ผ่านสถานที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด เก้า แห่งนะคะ ตั้งแต่ศาลากลางจังหวัดไปสิ้นสุดที่ศาลหลักเมืองเพื่อสำรวจเส้นทาง
แล้วก็เตรียมความพร้อมให้คุ้นชินกับเส้นทางและความปลอดภัยของเส้นทาง
คาดว่าวันปั่นจริงนะคะจะมีประชาชนเข้าร่วมมากกว่า ห้าพัน คนค่ะ
และที่หอประชุมโรงเรียนเบญจมราชูทิศนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานการฝึกอบรม
ศูนย์รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบเพื่อที่จะทบทวนและร่วมเป็นกำลังหลักในการดูแลรักษาความปลอดภัยตามเส้นทางปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad นะคะ
โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ชรบพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีกว่า สองพัน คนเข้าร่วมค่ะ
เน้นการใช้อาวุธ การตรวจตราบุคคลและสิ่งของต้องสงสัย พร้อมทั้งร่วมกับทหารตำรวจและฝ่ายปกครองตั้งจุดตรวจจุดสกัดพื้นที่รอบนอก
โดยเฉพาะวางกำลังตามไหลทางตลอดระยะเวลา ขออภัยนะคะ ตลอดระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมได้ฝึกอบรมนะคะก็ได้ชูแผ่นป้ายต่อต้านการใช้ความรุนแรงเพื่อแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบด้วยค่ะ